มีเหล่านักแสดงนะคะที่ไปเข้าร่วมการชุมนุมของกลุ่มมวลชนในวันนี้นะคะ
คุณซายเจริญปุระค่ะคือคุณซายเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวเข้าร่วมกับกลุ่มผู้ชุมนุม
กลุ่มคณะรัษฎรหกสามมาเป็นระยะอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นภาพของคุณทรายเจริญปุระค่ะ ครับ
ก็ได้มีการทวีตในทวิตเตอร์นะคะ เป็นภาพกลุ่มผู้ชุมนุม แล้วก็มีคุณทรายอยู่ที่ตรงนั้นนะคะ

นี่นะคะที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ นอกจากนี้ก็มีคุณจอห์นวินยูด้วยค่ะ
คุณจรวินยูก็มาร่วมเคลื่อนไหวกับมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุม

นี่คือคุณจรวินยูนะฮะใช่ค่ะมาตั้งแต่เมื่อช่วงเย็น
ข้างหลังนี่ก็เป็นเพื่อนเขานะที่ใช้ชื่อว่าพ่อหมอ
คุณจรวินยูนะครับ เดี๋ยวเราไปทำเนียบกันนะเราไปทำเนียบกัน
เราก็เดินตามเขาไปเนาะ